มาดูที่จังหวัดพังงานะครับผู้ชายอายุสี่สิบสามปี
แน่นหน้าอกครับแน่นหน้าอกแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกมานะครับ
ญาติบอกว่าอย่างนี้น่าจะเกิดจากวัคซีน
แล้วก็แพทย์ยืนยันเนี่ยต่างไป
แพทย์บอกว่าอันนี้เนี่ยเสียชีวิตจากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน

ญาตินำศพนายวินัยเหมมินนะครับ
พนักงานขับรถส่งอาหารทะเลอายุสี่สิบสามปี
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่สุสานมุสลิม

หลังจากที่เสียชีวิตเมื่อกลางดึกวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
คือญาติญาติเชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิต
น่าจะมาจากการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
เพราะนายวินัยเนี่ยเพิ่งจะไปฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรก
เมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
กลับมามีไข้ต่ำตัวร้อนแล้วก็อ่อนแรง
จากนั้นกลางดึกก็แน่นหน้าอก

แพทย์โรงพยาบาลพังงาและสาธารณสุขจังหวัด
เข้าเก็บตัวอย่างเลือดน้ำในช่องปอดไขสันหลัง
และตรวจสวอปนะครับศพของนายวินัย
เพื่อตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
จากนั้นก็ให้ญาติเนี่ยนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
แพทย์หญิงทิพรัฐต้นตระกูลประเสริฐ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพังงา
เปิดเผยบอกว่าช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
นะครับนายวินัยมีอาการไข้แล้วก็เจ็บกรามฟันฟันกราม
ร้าวไปถึงใบหน้าซีกซ้ายกินยาแก้ปวดลดไข้

พอตกดึกเขามีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็หมดสติไป
พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะฮะคุณหมอบอกว่า
ไม่มีชีพจรแล้วนะแพทย์ช่วยชีวิตอยู่อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ปัจจัยแวดล้อมทั้งหมดนะครับคุณหมอชี้ว่า
เป็นอาการของโรคหัวใจขาดเลือด
ทีมแพทย์สรุปว่านายวินัยเสียชีวิตจากโรคหัวใจขาดเลือด
แต่ตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข
จะต้องเก็บตัวอย่างผู้ป่วยที่เสียชีวิตในหนึ่งเดือนหลังจากฉีดวัคซีน
เพื่อส่งตรวจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือไม่ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าหลายคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเสียชีวิต
ตอนนี้ยังไม่มีทางการแพทย์ออกมาระบุว่าเป็นสาเหตุมาจากการฉีดวัคซีน
แต่ว่าเรื่องของอัตราการเสียชีวิตหรือว่าผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
ทุกคนก็ยอมรับว่ามันมีนะครับ